คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุหมู่ที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะ
ให้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมทาย
ว่าสาเหตุอะไรคะที่ทำให้มอเตอร์ไซค์เกือบห้าสิบคันล้มระเนระนาดแบบนี้
อ่า ถนนเปียกใช่ไหม

นี่คงจังหวะออกจากไฟแดงมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าไง
ก็คราวนี้ก็ไปกัน เดี๋ยวพี่ลองดูนะคะ
ออกไปแต่ฝนตกด้วย

หมวกกันน็อกของพี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือไอ้ฝนตกอะส่วนหนึ่งเห็นไหมคะ

ล้มระเนละนาดไม่มีเหตุผลแบบนี้นะ

ขอบคุณคุณวัชิระอังคสุวรรณด้วยนะคะ

ก็คือมหาวิทยาลัยสงขานครินทร์

ตอนนั้นนี่การจราจรติดขัดเลยนะคะ

แงกเลยแล้วเนี่ยสุดท้ายตำรวจต้องมาอำนวยการจราจรแบบนี้ค่ะ

คนเจ็บเนี่ยเกือบสี่สิบคน

ก็เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลกันแล้วเนี่ยนะคะ

พี่เบิร์ตดูสินั่นคือคราบน้ำมันใช่ไหม

ถึงแม้ว่าน้ำกับน้ำมันมันจะแยกชั้นกัน

นี่ก็คือบนถนนกาญจนวนิษฐ์ถนนเพชรเกษม

ลักษณะถนนที่มันโดนน้ำมันแบบนี้

ถนนหลายเส้นต่อกันเลยนะคะ

โบกเตือนเพื่อกลัวไงว่า

เอารถดับเพลิงเห็นไหมมาฉีดล้างคราบ

ใครรู้บ้างชาวบ้านท่านนี้รู้ไหม
ลองฟังเสียงดูค่ะ
พี่เห็นประมาณล้มกี่คันแล้วตอนนี้ ยี่สิบกว่า

เพราะว่ายาวมาตั้งแต่หน้าโลตัสอะไรด้วยเห็นไหม

ขับช้าๆค่ะเดี๋ยวจะลื่น

นี่ให้สัมภาษณ์ไปก็ตะโกนบอกมอเตอร์ไซคันอื่นไปด้วย
ใช่ค่ะคือด้วยความเป็นห่วงเพื่อนร่วมทาง

ถนนสามเส้นติดกันเลยระยะทางหกกิโลเมตร

โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าไอ้น้ำมันที่หกเลอะเทอะบนถนนแบบนี้

บางคนเนี่ยโอ้เจ็บค่ะรักษาตัวที่โรงพยาบาลอาจจะทำงานไม่ได้อีกหรือเปล่า